มาดูอีกหนึ่งข่าวดีเป็นความร่วมมือกันนะคะ
เรื่องการแลกเปลี่ยนพันไม้ระหว่างสวนพฤกษศาสตร์ไทยกับสิงคโปร์ค่ะ
นั่นก็คือสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
ได้ส่งมอบกิ่งต้นยางพาราสิบเอ็ดต้นแรกของโลกเนี่ย
ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการอนุรักษ์พันไม้
แล้วก็เป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศกันด้วย

เป็นต้นยางพาราที่สวนนงนุษย์พัทยา
ได้ทำพันธุกรรมพืชไว้จากยางพาราต้นแม่
ที่เป็นไม้ประวัติศาสตร์ สิบเอ็ด ต้นแรกของโลก
ถือเป็นไม้อนุรักษ์โบราณของประเทศสิงคโปร์
โดยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
เดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์
เพื่อปลูกต้นยางพาราร่วมกับดรเทลเลอร์
ผู้อำนวยการสวนพฤกษศาสตร์ประเทศสิงคโปร์
ต้นยางพาราต้นนี้นะครับ
อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก
ทางเราก็เลยได้ขอยอดเขาไปเนี่ย

เราทราบถึงประวัติศาสตร์ของไม้ต้นนี้ดีนะครับ
คือเป็นต้นยางพาราที่เขาปลูกที่สิงคโปร์เนี่ย
ในช่วงปี สองสี่หกหก นะครับ
ซึ่งเป็นปีแรกที่เขาคัดเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุดเนี่ย
และ director ของสวนเนี่ยดรเทเลอร์ก็เล่าให้เราฟังว่า
จริงๆแล้วเนี่ยต้นนี้เนี่ยเป็นต้นแม่พันธุ์ของ เจ็ดสิบ
ของยางพาราที่ปลูกในเอเชียเราเนี่ยนะครับ

ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอยากจะสวนนงนุชมีต้นไม้ประวัติศาสตร์ต้นนี้
อยู่ในสวนนงนุชของเรา ครับ
และเมื่อปีที่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มาที่นี่นะครับ
แล้วก็เห็นว่าต้นนี้หายไปแล้ว
ครับเขาก็บอกว่าตายมาประมาณสี่ปีแล้ว
อยากจะเอามาคืนให้เขานะครับ

ซึ่งเป็นการทำของสวนพุทธศาสตร์ทั่วไปนะครับ
คือมีการแลกเปลี่ยนพันไม้ต้นไหนของใครตาย

ผู้อำนวยการสวนพฤกษศาสตร์ประเทศสิงคโปร์กล่าวว่า
ของต้นยางพาราบนโลกนี้มาจากต้นกล้า สิบเอ็ด ต้นแรกของโลก
ยางพาราต้นแม่ที่ปลูกในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ออกเมล็ดครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และได้นำมาเพาะปลูกต่อ
หลังจากนั้นได้นำกิ่งมาเสียบยอดแล้วนำมาลงดินที่สวนพฤกษศาสตร์ประเทศสิงคโปร์ในปี สองพัน
ได้เก็บไว้เป็นไม้อนุรักษ์โบราณของประเทศสิงคโปร์
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยางพาราต้นนั้นตายลง
ทางสวนนงนุษย์พัทยามีต้นยางพาราที่ได้ทำพันธุกรรมไว้
จึงส่งมอบคืนไปยังสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์โบทานิกกาเดนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยการส่งมอบต้นยางพาราครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของการแลกเปลี่ยนพันไม้ระหว่างศูนย์พฤกษศาสตร์ระหว่างประเทศ
แต่ที่ผ่านมาสวนนงนุษย์พัทยาได้มีการแลกเปลี่ยนพันไม้กับสวนพฤกษศาสตร์ทั่วโลก
ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะอนุรักษ์พันไม้ให้คงอยู่
ปัจจุบันสวนนกนุษย์พัทยาเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้มากที่สุดของโลกอีกแห่งหนึ่ง
เป็นสวนทรายอังกฤษอยู่กลางใจเมืองของประเทศสิงคโปร์
ภายในมีการเพาะพันธุ์เศรษฐกิจสำคัญ
รวมทั้งเป็นที่ตั้งของสวนกล้วยไม้แห่งชาติที่มีพันกล้วยไม้มากกว่า หนึ่งพัน ชนิด
ยังเป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจของชาวสิงคโปร์ด้วย